พร้อมกับหาเลี้ยงตัวด้วยการขายน้ำแข็งใส
เรื่องราวของลุงดำนั้นสู้ชีวิตมากมายขนาดไหนติดตามชมค่ะ
ผมชื่อนายนิวัฒน์เสถียรชัยสกุลนะครับ

อดีตเคยเป็นพนักงานแห่งหนึ่ง
จนจุดจุดหนึ่งได้มีการผันแปรของชีวิต
คือได้มีลูกน้อยของผมนะ
ที่ไปถูกหมอก็เจาะหลังแต่แรกเกิด
ให้ผมตัดสินใจในการต้องมาเลี้ยงดูเขา

ถามอาจารย์หมอที่เจาะหลังลูกลุง

ว่าทำไมเจาะหลังลูกลุงเป็นเพราะอะไร
ลุงดำเคยคิดท้อแท้กับชีวิตบ้างไหมครับ ก็แ
แรก ก็ คิดเหมือนกันนะ

เงินที่หามามันก็ล่อยหล่อไปเรื่อย

ถามว่าก่อนหน้านั้นเคยคิดไหม

บอกหนูไปกันดีกว่าไหมสองคนเพราะหนูก็ว่ายน้ำไม่เป็น

แต่ว่ามันเกิดการผันแปร

ก็หมอก็บอกว่าพ่อเด็กอย่าไปท้อนะ
เด็กยิ่งกว่าพ่อเด็กยังมีเยอะ

เมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด

ก็มีผู้จิตใจดีแล้วก็มีความเมตตา

ทอดนานไหมครับ ขายกล้วยทอดได้สามเดือน เปลี่ยนดิกล้วยทอดไปแล้วเผือกทอดเข้าไปแล้ว
ขายน้ำแต่มันก็ยังไม่ work อีกตอนนั้นเจ้าของ

แข็งใสสิมันขายได้ทั้งปีเลยนะ
งทุนแค่ครั้งเดียวเนี่ยมีเครื่องเอาไหมขาย

เราก็คิดเออเข้าทาง

แต่ทำไงให้เขาไปกับเราได้

แล้วเราวาดแผ่นไปให้ช่าง

รถเข็นให้ผมหน่อยรวมเป็นรถเข็นคันเนี้ย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเอาเขาไปกับลุงด้วยลุงสบาย ทำไมคุณลุงถึงอยากเอา
อาหารว่ากำไรเยอะไหม
ไม่ต้องไปกังวล ปกติขายได้กำไรวันละเท่าไหร่ครับ ถามว่ากำไรเยอะไหมกำไรครึ่งหนึ่งของปริมาณ

ในกรณีที่ว่าเราอยู่กับที่

น้อยหน่อย วันไหนขายไม่ได้บ้างไหมครับคุณลุง

ก็มีนะบางวันนี้ขายได้น้อยมากเลย
บางวันก็สิบถ้วยสิบห้าถ้วย

ถามว่ามันทำให้ลุงท้อไหม

เพราะว่าของเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเก็บได้

มีเรื่องอะไรบ้างครับ

แล้วอย่างทุกวันนี้

วันนี้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง

เพราะว่าความรับผิดชอบ

ถือว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้

เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือลุงดำนะคะ
ก็ไปอุดหนุนน้ำแข็งใสของคุณลุงกันได้

แขวงราชบุรณะเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานคร
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้เราขึ้นให้ได้แล้ว
สอบถามได้ว่าคุณลุงขายช่วงกี่โมง

ได้กินน้ำแข็งใสของคุณลุงเชื่อเถอะ
ชื่นอกชื่นใจเป็นที่สุดจริง